คนร้ายทำทีมาซื้อกล้วยหอมครับก็เหมือนจะเอื้อมมือไปเลือกกล้วยมั้ง
แต่ที่ไหนได้มือไปจับสร้อยพ่อค้ากระชากปั๊ก แล้วหนีไปเลยฮะ ค่ะ
โอ้โหไม่ทันครับมันไปแล้วครับผู้ใช้ TikTok เอามาโพสต์ไว้
บอกว่า คนร้ายกระชากสร้อยในสร้อยมีพระสามองค์มีหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อพัฒน์หลวงปู่หลิวแล้วมันขี่รถหนีไปทางบางกรวยฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุเกิดสองตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณปากซอยจรัญเจ็ดสิบห้า
แยกยี่สิบสี่ทับสามนะครับผู้เสียหายสวมเสื้อสีแดงนะครับ
เป็นพ่อค้าขายกล้วยท่านอายุหกสิบสองแล้วนะโอ้ท่านพยายามดึงอะดึงไม่อยู่ครับ
จอดรถเปิดท้ายขายกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าอยู่ปากซอยจู่ครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดบอกเอากล้วยหอมหวีหนึ่ง
จ่ายเงินมาให้ร้อยหนึ่งครับแล้วก็จะเอากล้วยหอมขอไปฮะ
จะเพิ่มกล้วยน้ำว้าอีกหวีหนึ่งซึ่งอยู่ในถุง
พ่อค้ากำลังก้มแกะจังหวะนั้นมันล้วงมือเข้าไปครับ
กระชากสร้อยด้านขี่รถหนีไปเลย รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกเสียด้วยนะครับ ดูแล้วน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีครับ
ตอนนี้ก็แจ้งสนบางพลัดให้ล่าตัวอยู่ครับ